ต้องพูดถึงเรื่องนี้นะคะโด่งดังกันทั้งบ้านทั้งเมือง
คลอดกันวันก่อนเองนะคะสำหรับลูกชายฝาแฝดของคุณชมพู่อารยา
เขาบอกดังไม่ดังนะคุณขึ้นเป็นแฮสแท็กอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ประเทศไทย
คิดดูแล้วกันนะคะสำหรับน้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเธอมาบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจกันด้วยค่ะ
โอ้โหคุณค่ะเมื่อวานนี้สไลด์มาเนอะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้ไม่มีใครไม่อยากรู้
สำหรับน้องทันเดอร์แล้วก็น้องสตอมนี่แหละ
แฮชแท็กเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ชื่อของสองแฝดนี้นะคะขึ้นในอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ประเทศไทย
บอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นหน้าหลานชายทั้งสองคนนะคะ

กระซิบด้วยว่าหน้าตาสองแฝดน่ารักน่าชังสุดๆไปเลยค่ะ
หลานหล่อมากน่ารักมาก
คือเมื่อวานนี้คริสไปเห็นภาพแรกก่อนที่เขาจะให้ลงรูปนะคะ
ที่เขาจะให้ลงรูปเพราะว่าเขาก็อยากมีลูกหล่อของลูกเขาเนาะ
คือคนนึงที่คริสเห็นนะ
คนหนึ่งคือจมูกโด่งมากแล้วผิวขาวมากเหมือนฝรั่งเลย
แล้วอีกคนนึงก็เป็นแบบเหมือนพี่น็อตเลยเอเซียมากอะไรอย่างนี้

ดีใจแทนเพื่อนมากคลอดลูกทีเดียวได้ทั้งฝรั่งได้ทั้งตีเลยอะ

เพราะว่าของขวัญให้ลูกน่าจะมีคนให้เยอะแล้ว
ฟังจากเสียงการให้สัมภาษณ์ของคริสหอวังก็รู้เลยนะคะ
ว่าตื่นเต้นมากจริงนะคะ
จากเรื่องหลานแล้วนะคะก็ต้องขอเคลียร์ประเด็นร้อนกันอีก
หลังจากปล่อยให้สมาชิกแก๊งนางฟ้าคนอื่นออกมาเคลียร์ดราม่ากัน
เกือบครบแก๊งแล้วนะคะก็คริสหอวังแล้วล่ะคราวนี้
หนึ่งในสมาชิกที่โดนเอี่ยวประเด็นดราม่าเจนี่กับวุ้นเส้น
โดนไปเต็มเลยนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในเพื่อนซี
แถมยังโดนชาวเน็ตจับโยงนะคะว่าคริสอยู่ทีมวุ้นเส้น
เนื่องจากว่าสนิทสนมกับไฮโซหวานใจคนใหม่ของกึ้งเฉลิมชัยนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะคริสก็ประกาศชัดเลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย และก็
ย้ำชัดเจนนะคะว่าไม่คิดจะเคลียร์กับเจนนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจนนี่กับคริสเองไม่ได้มีปัญหากันอันนี้คริสบอกนะคะ
ส่วนในอนาคตของแก๊งนางฟ้าเนี่ยเจ้าตัวคาดว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ในงานแฟชั่นโชว์ของเจนสุดาเร็วนี้ค่ะ
แล้วก็จะถือโอกาสนี้ปรับความเข้าใจแล้วก็คุยกันด้วยค่ะ
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าจริงคริสไม่รู้จะเริ่มถามว่าอะไรต้องถามว่าอะไร
เพื่อนฉันงงมากอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเดี๋ยวคงให้ให้วุ้นกับเจนนี่เขาลองคุยกันเองก่อนแล้วกันค่ะ
เพราะจริงคริสก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรคริสไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไง
ก็เลยไม่ได้แบบถึงขั้นเสียใจเหมือนที่วุ้นเสียใจอะไรอย่างนี้คริสอยู่ในเวอร์ชันงงมากกว่า
แล้วก็ไม่อยากจะให้เข้าใจผิดว่าการที่คริสแบบว่าพูดคุยกับคนที่คริสรู้จักใหม่
ว่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคริสแบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่
คู่รักคู่นึงที่เขาไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราไม่เคยรู้เรื่องเลยด้วยซ้ำค่ะ
วุ้นเขาก็เสียใจมากอะเนอะเขาก็เสียใจว่าแบบเออมีคนเข้าใจผิดเขาเยอะ
ก็เสียใจที่ที่เพื่อนเสียใจเดี๋ยวคงเคลียร์กันล่ะค่ะ
เดี๋ยวจะไปงานแฟชั่นโชว์ของเจนค่ะก็จะไปด้วยกัน

คริสตอนนี้ยังอยู่ในเวอร์ชันงงนะคะยังไม่ได้เสียใจอะไร
ก็งงอยู่เหมือนกันว่าตกลงที่อันฟอร์ไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้น

เดี๋ยวเชื่อว่างานแฟชั่นโชว์ของเจนสุดานี่นะคะแบรนด์ของเธอเนี่ย
เชื่อว่านักข่าวต้องไปรอไปรอสัมภาษณ์ทุกสำนักอย่างแน่นอน
เพราะว่ารวมตัวแม่ตัวเด็ดของแก๊งนางฟ้ามาครบแน่นอนนะคะ